หลังจากที่เรารอคอยกันมานาน หลังจากที่เราพยายามที่จะยื่นเงื่อนไข
เราพยายามที่จะบอกให้คนที่รักษาความยุติธรรม ให้มีความยุติธรรมกับเรา
พวกเขาไม่เห็นค่าเขาไม่เห็นชีวิตของเพนกวินที่กำลังจะจะเสียไป
เขาไม่เห็นชีวิตของพวกเราทุกคน เขาไม่เห็นพวกเราเป็นคน
เขาเตรียมพร้อมอย่างที่ท่านทนายว่าเมื่อกี้นี้ที่คอฝอ
เราจะออกมาเขายังไม่ให้เราออกประตูนั้นเลยแล้วเขาดันแม่
แล้วพอจะออกตรงประตูกระจกเขาก็ไม่ให้เปิด
มันเกิดอะไรขึ้นคะ ชีวิตเพนกวิน
ทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว หลายๆคนก็รับรู้ทนายก็รับรู้แม่ไม่ได้สร้างเรื่อง
แล้วทำไมถึงไม่ให้กวินประกันตัว
ด้วยเด็กๆอย่างพี่ไผ่พี่สมยศ
มันก็เกิดกรรมเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน
เราก็ยื่นเหตุผลเหมือนกันยื่นเงื่อนไขเหมือนกัน
ทำไมเขาไม่ให้เราประกันตัวเท่ากับอะไร
เท่ากับเขาต้องการที่จะฆ่าเพนกวิน ใช่หรือไม่

ในนั้นมีทั้งโควิด มีทั้งเพนกวินเจ็บป่วย

หรือว่าต้องให้มีคนไปทำกับลูกคุณ
ที่คุณต้องสูญเสียลูกคุณหรือลูกคุณบาดเจ็บ
มวลชนไปอยากรู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง
ลูกดิฉันกำลังจะตายอยู่ในคุก
คุณไม่ปล่อยลูกฉันมารักษาตัว
คุณไม่มีความเป็นคนแล้ว
ไหนใครบอกว่าหลักธรรมของผู้ปกครองต้องมีเมตตาธรรม
ทำไมความเมตตาของคุณหายไปไหนหมด
แล้วคุณจะปกครองคนอื่นได้อย่างไร
คุณจะให้ดิฉันต้องทำยังไงอีก
ดิฉันอยากทราบว่าเหตุผลที่ไม่เป็นเหตุผล
ที่เขาเขียนเป็นประทับตาเนี่ยทำเป็นแบบฟอร์มประทับตามาเนี่ย
ฉันอยากเรียนถามว่าดิฉันผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้หลักการ
ไม่รู้วิธีการ ว่าจะรู้ได้อย่างไร
ดิฉันอยากให้ประธานศาลฎีกาอธิบดีหรือใครก็แล้ว
แต่ที่มีอำนาจ ช่วยตอบเหตุผลและแจงกับผู้หญิงคนนี้หน่อย
ว่าทำไมเหตุผลจริงๆว่าทำไมถึงไม่ให้ประกันตัวลูกดิฉัน
ขนาดลูกดิฉันยอมเงื่อนไขแล้ว เด็กยอมลดแล้ว
เรายอมประนีประนอมแล้วแต่ทำไมท่านไม่ประนีประนอมกับเรา
แล้วท่านมาฟ้องเรามาว่ากล่าวหาเราว่าไม่ประนีประนอม
ลูกเราแลกด้วยชีวิต ฉันอยากให้ท่าน อธิบาย
ไม่ใช่แค่ว่าเหตุการณ์เหตุผลไม่เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
เพราะอะไร คนเราพูดด้วยเหตุผลโตๆกันแล้ว
เรียนหนังสือมาก็ไม่ใช่น้อย กรุณา กรุณาตอบมา
ถ้าไม่ตอบดิฉันโดยตรงก็ตอบผ่านสื่อไปเลย
หรือว่าหนังสือที่ท่านเรียน มันไม่เคยมีเหตุผลอย่างนั้น
หรืออะไร เราไม่มีความ เราไม่ไหวแล้วอะค่ะ